เอาไปดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมที่สุราธานีอุบัติเหตุ
โอ้โหสยองเลยคุณนัทพงศ์รถเก๋งชนท้ายรถบรรทุกเสาปูนค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมมันลากติดไปแบบนี้
เพราะว่าเสาปูนที่บรรทุกมาเนี่ยมันพุ่งทะลุกระจกหน้ารถ
แล้วเสียบคาไว้แบบนี้ค่ะ นะ คนนั่งเบาะข้างเนี่ย โอ้โ ห
เสียชีวิตค่ะคุณนัทพงศ์อันตรายจริงนะคะ
อันตรายจริงรถบรรทุกเสายาวแบบนี้นะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถบรรทุกค่อยเคลื่อนไปตามถนนเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยนะคะ
แล้วก็ลากรถเก๋งสีแดงคันนี้ไปด้วย
เสาปูนซีเมนที่รถบรรทุกขนมาเนี่ยมันเสียบทะลุคาไว้
จนรถเก๋งเนี่ยพังยับเยินค่ะ
อันนี้คือเหตุเกิดที่ถนนสายสี่หนึ่ง

อยู่ในสภาพที่เสาปูนเสียบคาเอาไว้
ผ่านตัวคนขี่แบบฉิวเฉียดค่ะคนขับเนี่ยผ่าน

แต่ว่าคนที่นั่งข้างคนขับ
คือดาบตำรวจวรชัยนาคขวัญอายุห้าสิบสองปี
เสียชีวิตคาเบาะนั่งค่ะ

ก็ต้องช่วยกันงัดร่างของคนขับรถคันนี้
คือนางสาวปริมาตรจงอักษรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งบาดเจ็บจากแรงกระแทกช่วยเหลือออกมา

บรรทุกปูนซีเมนเสาปูนซีเมน

แล้วพอมาถึงตรงนี้เขาได้ยินเสียงรถชนท้าย
เขาก็เลยค่อยประคองรถเข้าข้างทาง
แล้วลงมาดูก็เจอกับสภาพนี้แหละค่ะ
แล้วตอนเกิดเหตุเนี้ยเรารู้รู้สึกยังไง รู้สึกว่ารถชน ชนท้ายแล้วก็ผมก็ประคอง
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คงต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดละค่ะในมุมอื่นๆนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าตอนนี้มีภาพนี้มุมเดียว
ส่วนคนขับรถบรรทุกตอนนี้ถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สพบ้านนาค่ะ